แต่ไม่ติด คนยังกลับมาไม่หมด

เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเพราะว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ย
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุหลายพื้นที่เลย

พาคุณผู้ชมไปดู

รถจักรยานยนต์สองคันชนท้ายกัน

เพราะดีจริงคุณผู้ชมรถเก่งที่ตามมาเขาหลบทันค่ะ

รถตู้ที่ขับตามมาหักหลบไม่ทันนะคะ
ชนร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์พร้อมทั้งลากร่างไปไกลเกือบหนึ่งร้อยเมตร

แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนด้วย
ผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณสี่สิบปีค่ะ

โดยบริเวณที่เกิดเหตุนั้นก็ค่อนข้างมืด

เจ้าหน้าที่จะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะคะ
ต่อไปไปดูที่อีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ไปที่ปราจีนบุรีค่ะ
การเดินทางกลับเข้ากรุงเทพของประชาชนเนี่ย
ถือว่าปริมาณรถหนาแน่นเลยทีเดียว
โดยเฉพาะถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชศรีมาปราจีนบุรีนะคะ
สะสมกันเป็นทางยาวค่ะ
ส่วนบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ถนน สามห้าเก้า สระแก้วปราจีนบุรี
ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกับถนนสายสามศูนย์
การจราจรก็ติดขัดยาวเหมือนกัน
ยาวไปสิบกิโลเมตรกว่าเลยค่ะ
ตำรวจก็ต้องเร่งระบายรถกันตลอดเวลา
เพื่อให้รถที่มาจากจังหวัดนครราชศรีมา

สามารถเดินทางกลับเข้าทำงานในช่วงเช้าของวันนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ
ส่วนบนถนนมิตรภาพช่วงมวกเหล็กสระบุรีค่ะ
ประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าเลย
ตำรวจก็ต้องคอยดูแลการจราจรอย่างต่อเนื่องนะคะ

แต่ปรากฏว่ามีคนไปแอบเปิดกลัวยางที่ตำรวจเขาปิดไว้
คือตำรวจเขาตั้งกลวยไว้เออลงไปเปิดเองเลย
คือรถมันติดก็เข้าใจแหละแต่ว่าแหมเขาก็ต้องมีการบริหารการจราจรนะคะ
พอไปเปิดกลัวยางเสร็จก็วิ่งย้อนสอนลงมาจากทางลงเขาเขตตำบลกลางดงในอำเภอปากช่องเยอะหลายคันเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งวุ่นไปอีกสกัดรถกันกระทันหันเพราะดีนะคะที่มันไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
คือถ้าเขากั้นแปลว่าเขามีเหตุผลนะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำโดยภารการ
เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ต้องวิ่งมาอยู่แล้ว ถูกค่ะอันตราย